สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงกับบริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยจำกัดที่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการโดยให้ทุนสนับสนุนด้านการเงินตลอดจนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกรดอะมิโนสำหรับนักกีฬาระหว่างเดินสายแข่งขันเป็นเวลา สาม ปีรวมมูลค่า สิบสอง ล้านบาทนะครับเพื่อผลัก
ให้นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยสามารถแสดงศักยภาพสูงสุด และประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับอาชีพทั้งในและต่างประเทศ เช่นกีฬาซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์ รวมถึงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น